คนร้ายรายนี้เนี่ยเป็นชายวัยรุ่นนะคะ

งัดแงะร้านค้าถึงสี่แห่งด้วยกันนะคะ

ก็เป็นร้านขายของเบตเตอร์เล็ตไปทำร้ายผู้สูงอายุด้วยค่ะ

อันนี้เป็นภาพที่ร้านขายของชำที่ตำบลบ้านกิ่วจังหวัดลำปางค่ะ
คุณตาคุณยายอยู่ที่ร้าน
แล้วคนร้ายงัดเข้ามาทำร้ายทั้งสองท่านนะคะ
คุณยายเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือนะคะ
หลังจากนั้นพอทำร้ายเสร็จก็ไปงัดที่โต๊ะเก็บเงิน

ส่วนอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
อีกจุดนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นเส้นทางของคนร้ายนะคะ

อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะบนเส้นทางในหมู่บ้าน
เห็นคนร้ายชัดเจนเลยค่ะกล้องนี้นะคะ
เป็นวัยรุ่นผู้ชายสวมเสื้อแขนยาวมีฮูตสีขาวน้ำเงินใส่หน้ากากอนามัย

แล้วมาตอนเรียกว่าดึกแล้ว
ซึ่งใกล้เคียงกับช่วงเวลาเกิดเหตุเลยห่างจากร้านที่เกิดเหตุประมาณสองกิโล
ตอนนี้กำลังจะเดินไปก่อเหตุอีกร้านหนึ่งคุณผู้ชมนี่แหม่เห็นหน้าชัดเลยนะคะ
คุณยายฟองจันทร์คุณยายจันฟองค่ะหานมูลซึ่งถูกทำร้ายเนี่ย
พาเราไปดูที่จุดเกิดเหตุแล้วบอกว่าห้าทุ่มคืนวันที่สาม
เจ้าของร้านโทรมาบอกบอกมีคนมางัดร้านตากับยายก็เลยออกมาดูจะเข้าไปจับโจร
ก็เกิดการต่อสู้กันข้าวของกระจายเกลือนเลย
คุณยายจะเข้าไปปิดประตูไม่ให้โจรออกแต่ก็ถูกผลักประตูจนล้มลงหัวฟาดพื้น
แล้วคนร้ายก็กระโดดข้ามรั้วหลังร้านไป
ตอนนี้ไปแจ้งความแล้วนะคะที่สพแม่ทะค่ะ
ตักเอา
วิ่งออกมาเห็นมันส่งเอา โทรศัพท์ส่องอยู่ในร้านเนี่ยแล้วก็วิ่งไขประตูเข้ามาเลย เข้ามาก็มันก็ล็อกตากะ เนาะล็อกตาตาก็ตกแล้วก็บันประตูอะ
ไปยากกันไปยากกัน แล้วก็นี่ก็มันย้ายกับบันประตูไว้

ที่ตากับยายเข้ามาที่ร้านนี้
แล้วเขาก็จะกำลังจะเข้าไปช่วยแต่ว่าไม่ทันนะคะเนี่ยค่ะ
เกิดเหตุคนร้ายทำร้ายตายายก่อนนะคะ
คนร้ายเนี่ยเป็นชายวัยรุ่นอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีในคืนเดียวกันนะคุณผู้ชม

แห่งแรกที่ตำบลน้ำโจ้แห่งที่สองเป็นร้านขายของชำ
ซึ่งอยู่ห่างจากร้านนี้ประมาณร้อยเมตรได้เงินไปพันกว่าบาท
แห่งที่สามก็คือร้านชำร้านนี้แหละค่ะได้เงินไปสี่พันกว่าบาท
และแห่งที่สี่เป็นร้านสหกรณ์บ้านโป่งได้ทองไปสี่บาทเงินสดอีกกว่าแสนบาทค่ะ
ลิ้นชักที่ร้าน แล้วก็โทรมาบอกให้ โทรมาบอกให้ตากับยายที่เฝ้าร้าน ตากับยายก็แกก็น่าจะออกมาแล้วก็มาเจอคนร้ายพอดี น่าจะเข้าข้างหลังประตูข้างหลังบ้านข้างหลังร้าน แล้วแกก็น่าจะเดินเลาะ มันก็
แกก็หลบหลบกล้องนิดหน่อยแล้วก็เดินออกมา
แล้วก็แกน่าจะดิ่งดิ่งตรงมาที่เก๊ะลิ้นชักของร้านเลย
ทางคุณนิรุธบอกว่า คนร้ายรายนี้ถือว่าอุกอาจมากทีเดียวนะคะอืม
ทำร้ายผู้สูงอายุด้วยแล้วไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ก็ขอให้ตำรวจ ดำเนินคดีจับกุมให้ได้ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะ
เพราะนี้ถือเป็นภัยสังคมคืนเดียวสี่ร้านอะ นะคะ โอ้โห